ภาคการเมืองก็หยิบยกประเด็นเรื่องของค่าไฟเป็นนโยบายในการหาเสียงครับ
แต่ว่าเรื่องของการจดมิเตอร์ผิดนั้นล่าสุดมีการออกมายอมรับแล้วว่าผิดจริงครับ
ในบางหลังบางพื้นที่มีการเร่งแก้ไขปัญหาให้แล้วนะครับ
ทางด้านของนายอุดมศักดิ์เต็มวงครับผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ก็ชี้แจงนะครับกรณีที่มีคนเอาเรื่องของบินค่าไฟไปโพสต์
ตั้งคำถามไปโพสต์ร้องเรียนไว้ในสื่อสังคมออนไลน์ว่ามีการจดหน่วยค่าไฟผิดคาดเคลื่อน
ก็ยอมรับว่าเกิดการผิดพลาดในการจดจริงซึ่งคนที่จดนั้นเป็นบุคลากรนะครับ
ที่ทำงานพลาดก็เลยมีการสั่งการให้ตรวจสอบและแก้ไขให้ถูกต้อง
พร้อมกับชี้แจงนะครับว่าเรื่องของการจดหน่วยค่าไฟต่างนั้นเนี่ย
ก็มีการจ้างนิติบุคคลหรือว่าบริษัทภายนอกเข้ามาดำเนินการทำหน้าที่ตรงนี้
แต่ก็มีการอบรมให้ปฏิบัติตามมาตรฐานที่กำหนดแล้วก็มีการประเมินประสิทธิภาพทุกปี
ส่วนการแก้ไขระยะยาวครับจะมีการเร่งเปลี่ยนมิเตอร์แบบจานหมุนที่ใช้ในปัจจุบันนี้นะฮะ
ให้เป็นแบบมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับในการจดหน่วยเนี่ยทำแบบบลูทูธเลย
สามารถดึงข้อมูลเข้าไปในระบบแบบอัตโนมัติเลยนะก็จะป้องกันการจดต่างๆคาดเคลื่อนได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วก็สับเปลี่ยนไปแล้วประมาณ เจ็ดแสน เครื่องนะฮะแล้วก็อยู่ระหว่างการซื้อเพิ่มอีก หนึ่ง ล้านเครื่อง
โดยจะเปลี่ยนให้หมดให้ครบ ยี่สิบเอ็ด ล้านเครื่องโดยที่ประชาชนเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
แต่ถ้าคุณผู้ชมไปพบความผิดปกติก็รีบตรวจสอบซะนะฮะ
แล้วก็อย่าเพิ่งไปชำระให้ไปตรวจสอบไปแจ้งการไฟฟ้าก่อนนะครับ
ซึ่งก็จะมีการดำเนินการลงไปตรวจเช็คแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเรื่องของค่าไฟให้มันถูกต้อง
แต่ถ้าชำระไปแล้วจะไปขอเงินคืนก็ได้หรือว่าจะสามารถนำไปเก็บเอาไว้ไปหักลบกบหนี้กับบินค่าไฟงวดต่อไปก็ได้นะครับ
สิ่งที่เราต้องจับตาดูวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ
จะมีการชี้แจงกับเรื่องของกรกภว่าสุดท้ายแล้วจะมีการปรับลดค่าไฟลงมาจาก สี่ บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วยเป็น สี่ บาท เจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วยหรือไม่
เพราะว่าคณะอนุกรรมการค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติวันนี้เคาะแล้วว่าให้ปรับลดลงมาได้
แต่ว่าวันจันนี้ต้องรอกรกภชี้แจงอีกครั้งหนึ่งว่าจะให้ปรับลดลงมาหรือไม่นะครับ